มันอยู่ที่หัวใจ
ปั่นปั่นจักรยานไป
ปั่นปั่นจักรยานกัน
ทางจะใกล้หรือไกลไม่สำคัญ

Right up ไปให้ let's go ใจจะเจอถ้าเธอ ความสบายใจ。
ได้แสนชื่นบานให้โลกสวยสวยงามวิ่งผ่านสองล้อเรา
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
มันอยู่ที่หัวใจ
ปันปันจะกระยังไป

มันอยู่ที่หัวใจ

มันอยู่ที่หัวใจ

มันอยู่ที่หัวใจ

มันอยู่ที่หัวใจ

มันอยู่ที่หัวใจ
เจอหมัด

มันอยู่ที่หัวใจ
มันอยู่ที่หัวใจ
มันอยู่ที่หัวใจ
มันอยู่ที่หัวใจ

มันอยู่ที่หัวใจ
มันอยู่ที่หัวใจ